ครับเริ่มต้นช่วงนี้ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่โคราชนะฮะ
คือหนุ่มคนหนึ่งเขาเป็นพนักงานของร้านกาแฟนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ไปทำงานนะครับปกติช่วงทำงานก็ห้าโมงเย็นต้องเลิกงาน
สักหกโมงกว่าต้องถึงบ้านแต่ยังไม่ถึงบ้าน
แฟนสาวก็เลยมาตามที่ร้านนะฮะ
พบว่าเขาเสียชีวิตในสภาพลักษณะมีบาดแผลถูกแทง
มันก็เลยยังเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย
ฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตาย
ค่ะ เดี๋ยวดูช่วงที่แฟนสาวเนี่ยเข้ามาถึงเนี่ย

ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจเพื่อช่วยเหลือหน่อยนะฮะ

มาดูด้วยกันด้วยนะฮะเขาก็เลยถ่ายคลิปตรงนี้ไว้ได้นะครับ
เห็นบอกว่าเป็นแผลตรงหน้าอกพอดีเลยเหรอคะ
ใช่ฮะถูกแทงเข้าที่หน้าอกมีบาดแผลถูกแทงนะ
เข้าหน้าอกกับปลายคางนะฮะ เสียชีวิตอยู่ตรงหลังเคาน์เตอร์
ในร้านกาแฟที่เขาทำงานอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นร้านกาแฟในพื้นที่บ้านกุฎคล้าตะมนต์หมูศรีอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะช่วงค่ำนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจสพหมูศรีก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าผู้ที่เสียชีวิต ชื่อนายพัศธรชัยการชื่อเล่นชื่อหนุนอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นพนักงานของร้านนะฮะ
แล้วก็ มีมีดเป็นมีดพกสองเล่มตกอยู่ใกล้ศพนะฮะ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อย่างอื่นนะครับ
แต่ที่ศพเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงเข้ากลางหน้าอกหนึ่งแผล

ผลนะฮะ มีรอยเลือดกระเซ็นอยู่แถวแถวบริเวณนั้นด้วยนะครับ ในกระเป๋า
กางเกงของเขาพบเงินสดจำนวนนึงแล้วก็มีซองบุหรี่ มีถุง
พลาสติกแบบซิปล็อกนะฮะอีกสามถุง ในถุงเนี่ย จะมีกัญชาแห้งอยู่
นะฮะ อ่านี่นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นกัญชาที่
จะมีฤทธิ์ต่อจิตประสาทที่รุนแรงอยู่พอสมควรนะฮะ ขณะเดียว
กันเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นก็จะเป็นแฟนสาวนะฮะที่นั่งร้องไห้
อยู่หลังจากปั๊มหัวใจช่วยเหลือแล้วก็ไม่ทันนะครับ แฟนนุ่ม
เธอก็เสียชีวิตนี่ตอนที่ตำรวจมาถึงแล้วก็กั้นบริเวณกั้นพื้น
ที่นะฮะ คืนนี้นะครับ
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราไปตามความคืบหน้าเหตุ
การนี้นะครับว่าตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะก็ไปที่ร้าน
ที่เกิดเหตุก่อนนะครับแล้วนี่ฮะก็ได้คุยกับ น้องหวานนะเป็น
แฟนของผู้ตายผู้ตายก็คือหนุนพัศธรนะครับ หวานเนี่ยบอก
ก็จะมาทำงานทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมง
เย็นนะแล้วพอเลิกงานห้าโมงเย็น แฟนจะถึงบ้านไม่เกินหกโมง
ครึ่งนะฮะสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนี่ซ้ายมือนี่ก็คือหนุนนะฮะผู้ที่เสีย
ชีวิตนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย ห้าโมงเย็นก็เลิกงานแล้วนะ สิบเจ็ดนาฬิกา
นาทีหวานบอกก็ยังคุยกับแฟนอยู่ตามปกตินะแฟนเนี่ย บอก
เมื่อกี้มีลูกค้ามาเอาผ้ากำลังเก็บของแล้วเดี๋ยวเจอ
กันที่บ้าน เหมือนกับเขาก็จะมีร้าน ซักรีดอยู่หน้าร้านกาแฟ
ตรงนั้นด้วยนะฮะ พอสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที ก็ยังไม่กลับเธอก็เลยโทร
หาอีกทีหนึ่งนะฮะแต่คราวนี้นี่ไม่มีคนรับสาย เลยทักไปรัวบอก
เป็นห่วง แต่แฟนก็ไม่ตอบนี่นี่ซ้ายมือนั่นหนุนนะฮะผู้ตายบอก
เมื่อกี้มี รอคอคือลูกค้ามาเอาผ้า เก็บของละเก็บของ
แล้ว เจอ กันบ้าน เห็นไหมฮะแต่ว่าหายเงียบไปเลยเธอก็เลยโทรหา แล้ว
ก็ทักหานะฮะแต่ก็ไม่ตอบนะครับ ทีนี้พอสักสองทุ่มครึ่งก็
ยังไม่ถึงบ้าน หวานบอกหวานเริ่มรู้สึกผิดปกติก็เลยมาหา
แฟนที่ร้าน มาถึงเห็นร้านเนี่ยปิดไฟหมดนะฮะแต่ประตูกระจกด้านหน้าเนี่ยเปิดแง้มเอาไว้ ดูไปที่หลังร้านเนี่ยเห็นรถเก๋ง
จอดอยู่ ก็เลยไปถามรอปภรอปภบอกไม่มีใครอยู่แล้ว อ่า
นี่ตอนที่เธอทักไปหารัวนะฮะท่านผู้ชมครับเธอก็เลย
เดินไปทางหน้าร้านนะฮะพอรปภบอกไม่มีใครอยู่เนี่ยก็ไป
เจอลูกค้าที่เขามาใช้บริการซักผ้านะฮะหน้าร้านจะมีเครื่องซัก
ผ้าอยู่นะครับ จากนั้นลูกค้าก็เลยลองเดินเข้าไปดูในร้าน
ให้นะครับแล้วก็พบว่าแฟนของเธอเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่กับ

พอเข้าไปจับที่ตัวดูก็รู้สึกตัวมันแข็งหมดกรามแข็งมั่น
หัวใจให้แฟนนี่ลูกค้าเขาเข้าไปดูเป็นเพื่อนนะฮะเธอบอกเธอ
จบผู้ช่วยพยาบาลมาเธอก็เลยรู้วิธีในการช่วยเหลือตรงนี้นะฮะ
ก็พยายามทำทุกวิถีทางหวังว่าจะให้แฟนนุ่มเนี่ยฟื้นขึ้น
มาทีนี้ระหว่างที่ช่วยเหลืออยู่เนี่ยเธอก็ไปเห็นบาดแผลที่
หน้าอกของแฟนลักษณะถูกแทงหนึ่งแผลก็เลยเอาเสื้อเนี่ยมาอุดรูเอาไว้
เพื่อห้ามเลือดระหว่างรอรถพยาบาลมาส่วนมีดที่เจอในร้านเนี่ย
หวานบอกว่ายืนยันว่านี่คือมีดของแฟนนุ่มของเธอนะฮะจะพก

หวานบอกว่าที่ผ่านมาแฟนของเธอชอบใส่กางเกงขายาวใส่รองเท้า
แบบลื่นนะฮะแบบที่ไม่มีดอกยางเคยเตือนแล้วให้ระวังนะเดี๋ยว
มันจะลื่นพลาดพลั้งขึ้นมาแล้วชอบพกมีดด้วยแต่แฟนก็
เปลี่ยนรองเท้าก็เลยไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
เหมือนแบบว่าเดินเดินแล้วอาจจะลื่นแล้วในมือถือมีดอย่างนี้เหรอคะ

อาจจะแบบเฉียวคางแล้วปักอกอย่างนี้เหรอคะ?
อาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะฮะ
แต่อีกมุมหนึ่งเธอก็ยอมรับว่าแฟนนุ่มของเธอมีอาการซึมเศร้า
เคยกินยานะแต่ว่าไม่ได้กินมาพักหนึ่งแล้วนะครับ
ส่วนแฟนเธอจะคิดฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายเองหรือเปล่า
เธอบอกเธอยังไม่ขอตอบยังไม่ขอฟันทง
ตอนนี้อยากให้ตำรวจช่วยคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
ถ้าหากจะเป็นการฆ่าตัวตายจริงจริงหรือจะเป็นอุบัติเหตุที่ว่าลื่นแล้วมีด
ปักตัวเองโดนตัวเองเธอก็รับได้หมด
แต่ขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยคลี่คลายคดีให้หน่อยก็แล้วกัน

อัธยาศัยดีเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็ไม่มีมิตรไม่มีศัตรูใช่ไม่มีศัตรูเลย
ก็เลยก็เลยสงสัยว่า เพราะอะไร เพราะอะไรทำไมถึงทำอย่างนี้ก็เลยตกใจแล้วเมื่อคืนหนูสติแตกก็เลยจำอะไรไม่ค่อยได้
เป็นยังไง เฉียงซ้ายเฉียงขวายังไง อันนั้นไม่แน่ใจค่ะเพราะหนูแบบหนูหลุดโฟกัสไปแล้วหนูเห็นแค่ว่าหนูเขาเป็นแผลหนูก็ต้องรีบปั๊ม
หนูหนูเอาเสื้อแขนยาวอุดไว้แล้วหนูก็นั่งทับหนูก็ปั๊มเขาแล้วก็เป่าปากไปด้วย
ใช่ก็ดูม่านตาดูอะไรพยายามทำจนจนรถพยาบาลมาค่ะ
ทุกผู้ชมครับคุณแซคนัทวินที่ลงพื้นที่ไปนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าร้านคาเฟ่ที่ผู้ตายทำงานอยู่นะครับเมื่อวานนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
เขาจะมีเครื่องปั่นผ้าอบผ้าซักผ้าอยู่ด้วยเห็นไหมฮะ ก็จะเห็นผู้ตายเนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเมื่อวานนะฮะก็ยังเดินไปเดินมาอยู่หน้าร้านนะ
ค่ะ นี่นี่นี่นะฮะเสื้อขาวนี่นะฮะ กางเกงสีเทาๆนี่ครับ ข้างในจะเป็นร้านกาแฟ
แล้วก็เดินเข้าไปในร้าน ซึ่งด้านในก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว
จุดเดียวกับเจอที่ที่เจอเขานอนแน่นิ่งอยู่นะฮะ คือตรงเคาน์เตอร์ด้านในเนี่ยตรงนู้นนะเห็นไหมฮะจะเห็นเขาเดินไปเดินมา ค่ะ
ทำนู่นนี่นั่นอยู่นานพอสมควรนะครับ ความจริงร้านด้านในเนี่ยปิดห้าโมงเย็น ร้านกาแฟข้างในนะฮะ
แต่ข้างหน้าเนี่ยเขายังซักรีดอ่าไม่ใช่ซักรีดมาซักผ้าได้อยู่ อ่าจนนี่ฮะสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที อ่า
หนุนนะฮะพัศธรผู้ตายก็ยังเดินอยู่เห็นไหมฮะ
จนกระทั่ง มีการปิดไฟ อ่านี่ ปิดไฟแล้วก็ไม่มีใครเดินออกมาอีกเลยนะฮะและไม่มีใครเดินเข้าไปด้วยนะครับ

สามทุ่มครึ่งนะฮะแต่นี่เป็นด้านหน้าร้านนะแฟนผู้ตายเขาบอกเขามีหลังร้านอีกนะ
นี่สามทุ่มครึ่งนะฮะ คุณหวานนะฮะแฟนของหนุนเนี่ยเห็นว่ายังไม่ถึงบ้านสักทีติดต่อ ทักแชทหาอะไรหาก็ไม่ตอบนะฮะโทรก็ไม่รับสาย

ลูกค้านี่ฮะท่านนี้นะฮะก็เลยบอกเดี๋ยวพี่ลองเดินเข้าไปดูให้
แล้วก็นี่ฮะคุณหวานก็เลยเดินเดินเข้าไปดูด้วยนะครับ
ไปเป็นเพื่อนกันจะได้มีพยานไงใช่ไหมว่าเออมันเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ว่าไม่ได้บุกรุกเขาไม่ได้ ลักลอบอะไรเข้าไปแต่ต้องการไปตามหาแฟน
แต่ว่าลูกค้าเขาช่วยเดินเข้าไปดูให้ก่อนนะฮะแล้วไปตรงเคาน์เตอร์ครัว
ก็ไปเห็นแฟนของเธอเนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่
มีเสียงกรี๊ดเห็นไหม เสียงกรี๊ดดังมากคือกรี๊ดแบบตกใจเลยอะค่ะ
ว่าตอนที่ลูกค้าที่มาซักผ้าเขาบอกนี่นอนอยู่ตรงนี้แล้วเรียกเธอเข้าไปดู
เธอก็พอเห็นก็กรี๊ดเลยมันมีบาดผงบาดแผลอะไรพวกนี้
แล้วเธอก็รีบช่วยปั๊มหัวใจไง
แล้วก็จะเป็นภาพด้านในที่เธอช่วยปั๊มหัวใจนะฮะ
ส่วนลูกค้าก็ออกมาก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเราได้คุยกับทางฝั่งของลูกค้าที่เข้าไปช่วยดู
แล้วก็ช่วยช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคุณชะลิสานะฮะ
คุณชาลิสานะครับเธอบอกว่า เมื่อวานเนี่ยทางแฟนผู้ตายก็มาที่หน้าร้าน
บอกมาตามหาแฟน ทีนี้เธอก็เห็นว่ามันจะสี่ทุ่มแล้ว
เขาก็ยังไม่กล้าเข้าไปดูในร้านไงก็เลยเข้าไปดูเป็นเพื่อน
พอเดินเข้าไปก็เห็นกระเป๋าสตางค์เนี่ยวางอยู่แถวนั้น
แล้วก็เจอ ผู้ชายเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นหลังเคาน์เตอร์
เลยเรียกแฟนผู้ตายเข้ามาดูนะฮะ ว่าประตูร้านมันเปิดอยู่ครึ่งหนึ่งอะค่ะ อยู่ฝั่งหนึ่ง นี่ อะ
เดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะฮะที่ทาง คนที่เข้าไปช่วยดูเนี่ย
เขาให้สัมภาษณ์เราไว้นะฮะ
เขาก็มาพลิกพลิกขึ้นเขาก็ร้องว่าพี่คะเขาแข็งแล้ว
แฟนหนูทำตัวเองพี่เขาไม่น่าทำแบบนี้เขา

เป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าฆาตกรรมนะครับ แม่บ้านของคาเฟ่ตรงนี้นะครับบอกว่า สิบแปดนาฬิกาห้านาทีเมื่อวานนี้เธอก็เอาของเข้าไปเก็บที่ร้านเข้าไปไม่ถึงยี่สิบวิแล้วก็เดินออกมา ตอนเข้าร้านเนี่ยยังตะโกนเรียกผู้ตายอยู่เลยว่าอยู่ไหนเพราะประตูมันเปิดอยู่แต่ไฟปิด นะแต่ไม่มีเสียงตอบรับออกมานะครับ
ยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตอนเธอเข้ามาเนี่ยสิบแปดนาฬิกาห้านาทีเนี่ยเธอไม่เห็นอะไรจริง
เพราะไฟมันปิดหมดแล้วนี่นี่แม่บ้านนะฮะ ที่เอาของเข้าไปเก็บ บอกเข้าไปแป๊บเดียว ไฟมันมืดหมดก็ตะโกนเรียกหนุนหนุนเนี่ยแต่ไม่มีเสียงตอบรับ

เราไปที่บ้าน
ของพี่สาวแล้วก็ย่าของผู้ตายนี่แม่บ้านออกมาแล้ว
คือทางญาติของผู้ตายบอกว่าหลานชายเนี่ย กับแฟนสาวเขาก็ดู รักกันดีนะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไร เดิมเนี่ยหนุนหลานชายคุณย่า
บอกเป็นซึมเศร้า แต่พอมาคบกับแฟนสาวคนนี้ก็คือ ค่ะ
คุณหวานนี่ก็อาการดีขึ้นเมื่อวานนี้หวานไปตามหาหลานที่ร้าน
เพราะเห็นว่ากลับบ้านผิดเวลา ทักไปถามไปแชทไป
ก็ไม่ตอบมันผิดสังเกตซึ่งตอนนี้ครอบครัวก็ยังไม่รู้ว่า
ตกลงแล้วมันคืออะไรนะฮะ สาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร
ก็มีเมื่อวานที่แฟนเขาบอกว่า แฟนเขาก็ถามว่าทำไมพกมีด
ขนุนมันก็เลยบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวเอ้า
ก็เราก็เลยคิดในใจแหละเอามันมันไปมีเรื่องกับใคร
ทำไมมันต้องป้องกันตัวหรือว่ามันทำงานแบบว่าไกลบ้าน
แล้วแบบว่าอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดอย่างเงี้ยอืม
มีดก็เป็นมีดพกธรรมดาเนอะ อันนี้ก็ยังไม่เห็นนะว่ามันเป็นมีดยังไง
ไม่มีค่ะมั่นใจว่าน้องก็นิสัยดีค่ะ
ตั้งปมยังไงกันไว้ในใจแบบมีแบบเอ๊ะในใจกันบ้างไหม
ไม่รู้เลยอะพี่หนูก็อยากรู้เหมือนกัน
เพราะเราก็ไม่เห็น

ตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอยู่นะครับ
เรื่องทางคดีนะครับภูมิกับการสพหมูศรีบอกว่า
จากการตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วก็พยานวัตถุต่างในที่เกิดเหตุนะครับ
คิดว่าไม่น่าจะเกิดจากเหตุฆาตกรรม
เพราะจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้ทำร้ายร่างกายอะไรเลยนะฮะ
กล้องวงจรปิดก็พบว่าไม่มีใครเข้าไปในร้าน
หลังร้านที่บอกประตูหลังร้านมี หลังร้านล็อกกุญแจนะฮะ
ไม่มีใครเข้าออกได้เหมือนกันนะครับ
แต่จากการตรวจค้นในกระเป๋ากางเกงของผู้ตายเนี่ย
เจอซองบุหรี่แล้วก็ถุงซิปล็อกที่มีกัญชาแห้งนะฮะ
ซึ่งกัญชาที่เขาใช้เนี่ยพบว่ามันมีความเข้มข้น
มีอาการหลอนจากการเสพกัญชานะฮะ
แล้วผู้ตายก็ชอบดูภาพยนตร์เกี่ยวกับการฆาตกรรม มีการซื้อขายแผ่นภาพยนตร์ฆาตกรรมซ่อนเงื่อนลึกลับ
แต่เดี๋ยวผลชนะสูตรอย่างละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอก่อนนะฮะตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุการตายที่แท้จริงนะฮะ
เดี๋ยวรอผลชนะสูตรศพอย่างละเอียดก่อนว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติมากกว่านี้หรือเปล่า